เปิดปากกับภาคภูมิ อย่าให้มันอยู่เล
ไม่ได้หรอกยังไงพวกหนูก็ไม่ยอมติดคุกก็ติดแน่
นั่นแหละวันนี้ผมจะแจ้งพวกคุณบุกรุกทุกคน

ไม่ได้นะครับได้แค่สามแล้ว
ไม่ได้ครับ

รักกับเขาเหมือนกับลูกชายนะ
หลายอย่างแล้วไม่ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ
ข่าวต่างๆก็เพราะคนคนมีปากไม่ดีต่าง

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวัดหน่อยนะฮะ
คือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะถึงวันจันทร์วันนี้เนี่ย
มีเรื่องราวเกิดขึ้นที่เป็นข่าวดังเนี่ยมีอยู่สามวัด
วัดพระธาตุพนมวัดมหาพฤทธารามเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ก็วัดป่าธรรมคีรีที่โคราช
แต่ว่าจากสองวัดเนี่ยสองในสามวัดเนี่ยนะฮะ
มีทนายดังทนายอนัญชัยชัยเดชนะครับซึ่งท่านเป็นทนายความและประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ท่านไปที่ทั้งสองวัดนี้ด้วยโดยเฉพาะวัดมหาพฤทธาราม
เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นทนายกองทัพธรรม ต้องไปปราบมาเฟียที่อยู่ในวัด
แต่อีกมุมหนึ่งท่านจ้าวาดวัดท่านก็ยืนยัน บอกไม่มีหรอกมาฟงมาเฟีย
คนที่เข้ามาดูแลวัดหรือว่าคำสั่งต่างในการแต่งตั้งวัยยาวัชกรวัดใหม่เนี่ย
ท่านทำได้ตามอำนาจของท่านอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องเชิญมาคุยกันหน่อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับทนายจาก มูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะครับทนายนันชัยชัยเดชนะครับ
ท่านเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือทนายประยุทธ์ประเทศเสนานะฮะ
ท่านเป็นทนายความของมูลที่ทนายกองทัพธรรมเช่นกันนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทนายนันชัยนะฮะทนายประยุทธ์นะฮะโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเอางี้ก่อนเลย
วัดมหาพฤทธารามย่านบางรักกรุงเทพ เมื่อวันที่ห้าใช่ไหมฮะทนาย วันที่ห้าวันศุกร์ คือ ใช่ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยสองอาทิตย์ให้หลังเนี่ย บังเอิญว่ามีผู้ใหญ่ในคณะสงฆ์กทม ครับ
ได้ขอความช่วยเหลือจากพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง บอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยมาดูวัดมหาพฤฒารามหน่อย

ผมก็เลยรับเรื่องพอรับเรื่องเสร็จเนี่ย
ผมก็เลยส่งทีมทนายกองทัพธรรมคือคุณประยุทธ์นี่

คือเรามีทนายทั้งหมดสามร้อยกว่าคนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ท้องที่ไหนที่ว่ามีเรื่องร้องเรียนเราก็จะส่งทนายที่นั่นไปดูแล
แต่ในตรงนี้เขตตรงนี้เราก็มอบให้กับท่านทนายประยุทธ์
สวน ไปสอบสวนทั้งทั้งชาวบ้านพระพิสุสามเณร
เราเงียบนะครับไม่มีใครรู้เขาก็ไม่รู้นะ
เราก็ส่งไปสอบสอบจนกระทั่งเราได้ความว่าน่าจะเป็นความจริง
มีพระในวัดร้องมายังมูลที่ถ่ายกองทัพธรรม
มีมีคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครคณะสงฆ์เลย

ผ่านไปทาง คณะผู้ใหญ่อีกคณะสงฆ์ใหญ่อีก
แล้วก็บอกเราบอกบอกในทางด้วยวาจา

บอกมีมาเฟียเข้ามา มีมาเฟียเข้าอยู่ในวัด

ก็เลยส่งทนายประยุทธ์เข้าไปดูแล

เราก็รู้ว่าน่าจะเป็นความจริง
เราก็เลยมีการติดต่อผู้ช่วยเจ้าอาวาส ครับ

ก็เลยทำเป็นหนังสือร้องเรียนมาเป็นเรื่องเป็นราว

พอเราตั้งเรื่องเสร็จปั๊บเราก็เริ่มมีกระบวนการสืบสวนและสอบสวน
ก็คือว่า เราฟังได้เบื้องต้นว่า

นะสองเป็นองค์กรเอ่อชาวดานี่เป็นองค์กร
องค์กรเพื่อนอะไรนะ ช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนชาติ

แล้วก็มีการแต่งกายเรียนแบบ
ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจนะ

ก็มีการเจ้าอาวาสนี่มีการแต่งตั้งวัยยาวัจกร
คนซึ่งเป็นคนขององค์กร

แต่ว่าปรากฏว่าการแต่งตั้งนี้เราก็ถามทาง
ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดว่ามีการ

ไปยังเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะเขต
แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดว่ามีการอนุมัติ
ให้มีการแต่งตั้งเจ้าคณะแต่งตั้ง

เสร็จแล้วพอเรารวบรวมพยานหลักฐานได้ทั้งหมด

สิ่งที่มีการร้องเรียนมา

ผมก็เลยไปดำเนินการที่วัดธาตุพนมเสร็จ

ที่วัดพระธาตุพนมเสร็จก็มานี่เลย ไปอะไร

ก็คือพอมีผู้ที่ร้องมา

ที่เขาหาว่าเป็นมาเฟียอะไรเข้ามา
ดูแลเดินอะไรอยู่ในวัดเต็มเลย

ท่านจ้าวาดวัดก็คือท่านพระราชวชิราพร

ท่านตั้งวัยยาวัชกรวัดใหม่

โดยไม่ผ่านขั้นตอนของกฎหมายเถรสมาคม
ฉบับที่สิบแปด สองห้าสามหกมาตราไอ้ข้อเจ็ด

เดี๋ยวเดี๋ยวไล่อีกทีนะแต่ทีนี้พอ

พอเราลงไปดูที่วัดที่

ผมยังไปไม่ถึง พอผมไปเนี่ย อ่า
ปรากฏว่า เอ่อชาวบ้านเนี่ย

จุติเจ้าวาดแล้วอย่างที่เห็นนะครับ

ชาวบ้านเขาไม่พอใจหรือเขาไม่สบายใจเรื่องอะไร

อยู่ในสถานะไหน
มีสุขภาพอย่างไร นะครับ ครับ

จะพูดจะคุยเนี่ย คือมีกลุ่มชายชุดดำเนี่ย
ก็พยายามกีดกันไม่ให้เข้า
เวลาที่ชาวบ้านจะไป วันนั้นทนาย ใช่

บางคนก็ ว่าผมนะว่าเออ
การพฤติกรรมของชายกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
ก่อนที่จะเห็นนี่นะดูเจียมเจี้ยมนี่นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าเขาทำกับพระเนร

ช่วงที่ว่าไปตรวจสอบแล้วพบพบพฤติกรรม
เดี๋ยวจะให้คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นคนไปสืบสวนสอบสวนเนี่ย

ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำนี่นะ
มันยังน้อยไปที่เขาทำกับพระเนร
เฮ้ย มันมันมันเกิดอะไรขึ้นทนายประยุทธ์

ครับคือตอนที่ลงลงหาข้อมูลนะครับ
ก็คือได้คุยกับผู้ช่วยเจ้าวาดแปดรูปครับที่
ที่ลงชื่อในหนังสือร้องเรียนนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีพระภิกษุสมเนรรวมทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้ารูปนะครับ

ในวัดพระห้าสิบเอ็ดรูปร้องมาสี่สิบห้ารูป ครับ

ใช่ครับคือนำโดยท่านผู้ช่วยเจ้าวาดนะ
ผู้ช่วยเจ้าวาดก็คือเป็นพระระดับรองเจ้าวาดแปดรูปฮะ
ก็นำท่านก็มีหนังสือร้องเรียนมาที่มูลนิธิ
พอร้องเรียนมาท่านนันทชัยก็มอบหมายผมไปดำเนินการ
พอผมเข้าไปในไปสอบถามแล้วก็ดูข้อที่จริงเนี่ยปรากฏว่า
สิ่งที่พระเนรกังวลมากที่สุดก็คือว่า
มีกลุ่มบุคคลครับกลุ่มบุคคลที่แต่งชุดดำในขณะนั้นนะฮะแต่งชุดดำ
แล้วก็มีการกระทำการต่างซึ่งพระเนรไม่สบายใจ
ต่างกรรมต่างวาระเช่นเป็นต้นว่ายังไงฮะเช่นเป็นต้นว่า
เวลามีงานสวดพระพิธรรมศพ
ช่วงที่พระสวดก็จะมีการตรวจตาบางครั้งก็เปิดไซเลน
เปิดรถไซเลนเนี่ยฮะไม่มีเสียงนะครับแต่ว่าเป็นไฟแว๊บ
แล้วก็ช่วงกลางคืนประมาณสามสี่ทุ่มก็จะมีฮะก็จะมีลักษณะอย่างนี้
แล้วก็จะเดินตรวจตาแล้วสิ่งที่กังวลที่สุดก็คือว่า
ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีนี้ครับที่ผ่านมา
ตั้งแต่กลุ่มชายชุดดำเข้ามาเนี่ยมีการออกคำสั่งในฐานะเจ้าอาวาส
อ้างว่าเจ้าวาดไปดำเนินการต่างในวัดไม่ว่าเป็นการเข้าไป
เปลี่ยนของอะไรต่างไปยกเครื่องเสียงไปอะไรต่าง
ในโบสถ์ซึ่งประเด็นครึ่งเสียงเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ
คือในพระอุโบสถวัดมาพุทธารามเนี่ยครับเอ่อเครื่องเสียงเนี่ย
ท่านจะใช้เวลาสวดมนต์แล้วก็ลงปฏิโมกซึ่งเวลาลงปฏิโมก
จำเป็นต้องใช้ไมค์ ไมค์ตรงเนี้ยเครื่องเสียงตรงเนี้ยจะ ครับ
ตั้งไว้ที่โบสถ์ตลอดอยู่อยู่ชายชุดดำก็ไปยกของพระออกมา
ขณะที่พระทำวัดสวดมนต์นะฮะ บอกว่าท่านเจ้าวาดสั่ง
อันนี้ประเด็นที่พระเนรเขาคาใจมากครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
กรณีที่ชายชุดดำดังกล่าวเนี่ยไม่ให้ใครเข้าไปหาท่านเจ้าวาดเลย
คำว่าไม่ให้ไปหาเนื่องจากว่าปกติอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือ
อันนี้ คือ เนี่ยฮะ มาจากเครื่อง เสียง มาจาก ตอนที่อ่า อันนี้อันนี้เอาเครื่อง เสียงออก เนี่ยเอาเครื่องเสียงออกอันนี้แจ้งความไปแล้วนะครับ
นี่คือทนายกองทัพธรรมที่ลงไปแล้ว ชาวบ้านชาวบ้านเขาแจ้งความเขา ไม่ไม่ไม่อันนี้เขาแจ้งกันก่อน
พระถ่ายรูปครับพระถ่ายรูปแล้วพระผู้ช่วยเจ้าวาดที่เป็นพระผู้ใหญ่ในวัด
เป็นคนไปแจ้งความ ที่สน เป็นคดีฮะ แจ้งความนะครับ อันนี้เป็นคดีแล้วครับ
แต่เราเราไม่รู้ว่าเขาเอาลำโพงไปไหนยังไงไม่รู้ครับตอนนี้ไม่รู้หายไปไหน
อ้างว่าคำสั่งท่านเจ้าวาด แล้วอย่างที่ว่าเดินตรวจตาแล้วเปิดไซเลน
เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยพระกำลังสวดมนต์กันอยู่
แล้วอยู่ก็ไปเอาลำโพงออกนี่เขาบอกเป็นคำสั่งเจ้าวาดเขากำลังสวดมนต์อยู่
เก็บไปเลย เขาก็เลยงงว่าเอาไปไหนเขาเลยไปแจ้งความไว้ก่อน เก็บไปเลยเนี่ยครับเห็นชัด
ไปแจ้งความไว้ก่อนนะ อ่าแล้วยังไงเปิดไซเลนทั้งวันทั้งคืน
ต่างกรรมต่างวาระฮะคือคือไม่ทั้งวันทั้งคืนแต่เป็นช่วงช่วง ใช่ครับ ช่วง
แล้วก็เดินอยู่รอบวัด อ่าก็นั่งไปตามรถกระบะแล้วก็จะเดินตรวจตารอบวัด
ท่านบอกว่าต่างกรรมต่างวาระก็ประมาณหกถึงสิบคน แล้วแต่ อันนี้เขามาเข้ามาอยู่ทำไมฮะเขากลัว
กลัวของในวัดจะหายมารักษาทรัพย์สมบัติหรือว่าทำไมในวัดมันจะมีใครมาปองร้ายพระหรือว่าเจ้าวาดหรืออะไรยังไง
หลักคือมาตั้งกองบัญชาการที่หน้ากุฏิท่านเจ้าวาดครับ คุณภาคภูมิครับ ครับ
วันนั้นที่ที่มีข่าวที่เข้าไปท่านได้ใช้เข้าไปที่กุฏิที่เป็นประตูใช่ไหมฮะ
พอลงมานิดหน่อยด้านขวามือกุฏิจะมีเป็นคล้ายซุ้มซุ้มพระพุทธรูปสมัยก่อน
เขาก็จะมาทำเป็นที่ที่ที่ทำการที่ทำการก็จะมีกลุ่มบุคคลไป อยู่ที่นั่นกัน
แล้วก็จะตรวจตาที่กุฏิเจ้าวาดประมาณสัก สาม สี่ ห้า หกคนนะครับประมาณเนี้ย
แต่ว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะประมาณถึงหก หกเจ็ดคน ทั้งวันทั้งคืน
คือเพื่ออะไรครับหมายหมายถึงว่าวัดนี้มีมีอันตราย ตอนนั้นเราไม่ทราบว่าคืออะไร
ตอนนั้นเราไม่ทราบว่าคืออะไรถามจากผู้ช่วยเจ้าวาดหลายรูป
ท่านก็บอกว่าเขามาเฝ้าหน้ากุฏิท่านเจ้าวาด
ใครพามาฮะเจ้าวาดพามาเองเลยหรือว่าใคร
ไอ้ที่ไอ้ที่รู้กันเนี่ยก็คือเป็นพระพระที่เป็นพระใกล้ชิดท่านเจ้าวาดครับ
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าใคร จนปัจจุบันนี้เราก็ยังสับสนนะครับว่าใครพามา
เนื่องจากว่ามีการให้ข่าวที่แตกต่างกัน
ท่านเจ้าวาดก็บอกว่าท่านท่านพามาเองจากที่ฟังดูที่ท่านสัมภาษณ์วันก่อนใช่ไหมครับ
ส่วนพระใกล้ชิดก็บอกว่าโยมที่อยู่ตลาดน้อยซึ่งเป็นโยมใกล้ชิดเป็นคนพามา
แต่ถึงวันนี้กลายเป็นว่าเขาได้รับการร้องขอจากเจ้าวาด
ไม่ใช่เจ้าวาดเรียกมาเจ้าวาดร้องขอแล้วเขาเข้ามาเอง
จากประธานองค์กรซึ่งให้สัมภาษณ์บอกว่าท่านเจ้าวาดร้องขอแล้วก็เข้ามาครับผม
ประธานองค์กรก็คุณไกรลาศใช่ไหม ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเป็นพระรูปหนึ่งในวัดที่อยู่ใกล้ชิดท่านเจ้าวาดชื่อพระหมู
แต่ว่าท่านก็ออกมาชี้จงชี้แจงอะไรของท่านเจ้าวาดก็ชี้แจงแล้ว ครับผม
ก็เลยเนี่ยมันคือคือพระหมู่ท่านก็เลยเหมือนกับว่ายังไงฮะ
คือพระหมูตามข่าวเห็นบอกว่าเคยบวชที่นี่ใช่ไหม

ใช่ครับเดิมคือเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่ฮะแล้วท่านเจ้าวาดก็อุปถัมภ์ตั้งแต่เด็กฮะ
แล้วก็ทราบว่าเรียนที่โรงเรียนวัดไตรมิตรแล้วก็ออกไปประกอบสมาชีพอะไรก็ไม่ทราบ ครับ
แล้วกลับเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประมาณ สามสี่ ปี
กลับเข้ามาครั้งแรกเนี่ยจากการให้ข้อมูลท่านผู้ช่วยเจ้าวาดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนั้นยังเป็นคารวาสฮะ ครับ
แต่หลังจากที่บวชได้สามพรรษาเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น แล้วที่รุนแรงที่สุดก็คือตั้งแต่ต้นปีนี้
ท่านปีก็เห็นว่าเอาเจ้าอาวาสไป อยู่ที่ราชบุรีแล้วก็พระเนี่ยคิดว่าเจ้าอาวาสหายไปไหนก็เลยไปตามไปตามเสร็จก็มีการ แจ้งความไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับมีอยู่ที่ผมนี่แหละ อ่า
ทีนี้ก็เลยไล่กันแล้วก็วันนั้นก็เลยเข้าไปที่วัดวันที่ห้าพฤษภาคมซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยแต่ทนายนันชัยก็สามารถเข้าไปเจอท่านเจ้าวาดได้ครับ
หลังจากที่เขาไม่เปิดประตูให้เราเนี่ย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีคณะผู้ปกครองคณะสงฆ์ กรุงเทพมหานคร ทั้ง รองเจ้า คณะกทมเลขา แล้วก็ เจ้าคณะแขวงเจ้าคณะ เขตนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเนี่ย มาด้วยเราก็เลยไปประชุมมาที่ในพระอุโบสถนครับครับคณะ สงฆ์ ครับอ่าครับ รองรองเจ้าคณะก ทมเจ้าคณะแขวงเขต ครับ ครับะครับว่าจะต้องทำยังไงแล้วเราก็เชิญ พระผู้สายบังคับบัญชา เหล่านี้ครับไปที่กุฏิครับ
เพื่อจะขอพบเพราะว่าทุกคนอยากพบเราก็อยากพบ ประชาชนอยากพบท่าน พอเราไปพบเขาไม่ให้พบในขณะที่ผมพูดอยู่เนี้ยอยู่ๆไวยาวัจกรท่านหนึ่งเนี่ยก็ออกมาว่าเออท่านให้พบแล้วนะให้ไม่กี่คนมีผมด้วยอะไรเราก็เลยได้เข้าไปพบ ครับ สุดท้ายพอได้เข้าไปพบด้านใน เดี๋ยวนี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรต่อนะครับแล้วต้องฟังในมุมของท่านเจ้าวาดกับพระหมูที่ท่านเหมือนเป็นพระอุปถาคอยดูแล
ด้วยเนี่ยท่านจะว่าอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับพักกันครู่เดียวฮะ เปิดปาก
กับภาคภูมิ เพราะฉะนั้นให้ดีนะพวกมึงอะกูรู้แล้ว ตัวไหนติดรถไหนเหตุ บันทึกไว้หมดนะครับ ไม่เป็นไรเราอธิบายข้อกฎหมายเขาแล้วว่า ท่านทำไม่ถูกตามพระธรรมวินัยก็ต้องสอบอธิกรณ์ท่านแหละครับ อืม สอบไปเลย
ให้เกียรติในฐานะที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาส
เขาพี่จะพังประตูเข้ามาให้ได้เมื่อเช้าเนี่ย
ทั้งที่อัตมาก็เป็นพระเทระผู้ใหญ่ในวัด
ดูแลพระเนรในวัดตลอดมา
การศึกษาอะไรต่าง

ครับไม่นึกว่าเขาจะทำตัวขนาดนี้
เป็นในฐานะลูกศิษย

ตลอดแต่เขาหาเข้าหาใส่ร้าย

มันไม่เป็นความจริงอย่างที่อย่างที่เขากล่าวหา

จนกว่าจะจากกันตลอดสิ้นชีวิต
หลวงพ่ออยากจะบอกอะไรกับทางพระองค์บ้างไหมคะ
กำลังพระหมูกำลังถูกโจมตีอันนี้ เอาละ
เขาเหมือนกับลูกชายนะ

ติดตามหลวงพ่อขึ้นไปรักษาตัวเนอะ
ก็ยังถูกกล่าวหาใส่ร้ายหาว่า ลักพาตัวหลวงพ่อ
ซึ่งรอลิงกับรอเรือมันต่างกันมากเลย

คุยคุยกันทุกวันแต่ไม่คิดว่ามันจะ
บานปลายถึงขนาด รวมตัวกันก่อบอร์ดกัน
ก็รู้สึกว่ามันอุกอาจนะมันทำอะไรแบบ ไม่ไว้หน้า
ลูกจริงคุณไม่ควรทำอย่างนี้กับพ่อ ฝากว่าจริงจริงติดตามผลงานของ
โยมทนายอนันตชัยมาตลอดเนอะอย่างล่าสุดที่ไปที่นครพนมอะ
ก็ยังชื่นชมแล้วก็ยินดีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาภายในวัดไง
แต่บางครั้งอยากให้ฟังนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่แท้จริง
ลากกันไปตกเหวให้หมดอย่างนี้มัน อยู่อยู่ไม่ได้หรอก
ท่านผู้ชมครับนี่คือการชี้แจงนะครับ
วิหารพระราชวิชราพรนะฮะ
ท่านอายุแปดสิบสามปีนะครับแล้วก็พระหมูที่เป็นพระอุปถากนะครับ
ทนายนัญชัย ทนายประยุทธ์ ครับผม คือท่านเจ้าวาดท่านยืนยันว่า
สิทธิ์ต่างในการแต่งตั้งวัยยาวัชกรในการดูแลวัด ตรงนี้เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านสามารถทำได้
ท่านจะแต่งตั้งใครก็ได้แต่งตั้งตามขั้นตอนด้วย ท่านยังมีสติปัญญาแข็งแรงอยู่นะ
ขณะที่พระหมูท่านก็ยืนยันท่านไม่เคยลักพาตัวหลวงพ่อท่านดูแลหลวงพ่อ
มันมีขบวนการในการกันแกล้ง จะทำอะไรเนี่ย ทำไมไม่มาถามกันก่อน
โอเคอ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคืออย่างนี้ครับอยากจะบอกว่า
มูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ย มีสโลแกนว่าทำลงไม่ทำลาย อืม
โดยเฉพาะ ทนายประยุทธ์นี่นะครับ เป็นจบประเรียนธรรมเจ็ดประโยคนะครับ
บวชมาสิบสามปีนะเป็นดรด้วย ครับ อ่าแล้วก็ท่านเนี่ยมีความรู้เชี่ยวชาญ
นี่นะครับ เอาผมอยากให้ ทนายประยุทธ์เนี่ยซึ่งเป็นคน
ที่ผมมอบหมายให้สืบสวนสอบสวนเรื่องนี้
บอกกับพี่น้องประชาชนว่า
สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่มูลนิธิทำเนี่ย

คือตามคือตามพรบสงฆ์นะครับ ครับ
ก่อนที่จะพูดเรื่องว่าท่าน
ท่านทำถูกต้องตามพระธรรมวินัยและกฎหมายหรือไม่เนี่ย

คุยกับวัยยาวัชกร ได้ครับ
ที่ท่านเจ้าวาดท่านเพิ่งตั้ง
แล้วที่ทนายประยุทธ์ธนายชัยบอกว่าเจ้าวาดท่านแต่งตั้งผิดขั้นตอนเนี่ย
คุณเปรมวิทย์นะฮะตาคำพิทักษิรินะครับ
ณปัจจุบันถ้าดูตามการแต่งตั้งจากเจ้าวาด
เป็นวัยยาวัชกรวัดมหาพฤทธารามวรวิหาร
สวัสดีครับคุณเปรมวิทย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
คุณเปรมวิทย์อยู่เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
ที่ทนายนัญชัยแล้วก็ทนายประยุทธ์
กับคณะสงฆ์ท่านไปที่วัดด้วยใช่ไหมฮะ เอ่อ
คือผมอยู่ในกุฏิเจ้าวาดนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามีม็อบเข้ามา ประมาณสัก

คุณเปรมวิทย์คือคนที่มาเปิดประตูใช่ไหมมาเปิดประตูอยู่
คือเราเราอยู่ในตรงนั้นนะครับที่จริงเราก็
ผมอยู่ในกุฏิเจ้าวาดนะครับ ครับ
แล้วก็อยู่ก็มีคนมาเขย่าประตูมากวดออดมาเตะประตูอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้เลยว่าจะมีเป็นม็อบพระม็อบชาวบ้านเข้ามาประมาณนี้ครับ
แล้วทำไมถึงถึงคิดว่าเขาเป็นม็อบแล้วฮะ
ก็ที่ในวัดเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ
แต่ผมดูข่าวสารที่ออกมาแล้วเนี่ยมันมันคนละเรื่องคนละหนังคนละม้วนนะครับ
เอายังไงเอางี้ก่อนเอาถ้าเกิดว่าบอกคนละม้วนนะคุณเปรมวิทย์
คุณเปรมวิทย์เอางี้ก่อนเอางี้นะหนึ่งคือ
แล้วปกติคุณเปรมวิทย์เป็นเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงฮะอยู่แถวแถววัดมหาพฤทธารามไหมฮะแถวบางรักกรุงเทพ
ผมที่ตั้งสองคนก็อีกคนนึงเขาเป็นคนที่เกิดที่วัดตะเคียนนะครับ
ก็เมื่อก่อนวัดมหาพุทธารามก็คือวัด
ตะเคียนเนี่ยแหละครับ อ่าแล้วแล้วคุณเปรมวิทย์ล่ะฮะเป็นคนที่ไหนฮะ

ศิษย์วัดหรือเคยมามากราบพระมาใส่บาทที่วัดไหม ผมผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับว่าคุณสุรเดชอักษรเพตา
เป็นคนเกิดที่วัดตะเคียนหรือวัดมหาพุทธารามนี่แหละครับ อ่าอันนั้นคุณสุรเดชไงอันนี้ท่านท่านเจ้าวาดท่านตั้งสองคนไง
ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเขตสัมพันธวงศ์มาก่อนครับ อ้าวแล้วแล้วทำไมท่านเจ้าวาดวัดถึงแต่งตั้งคุณเปรมวิทย์เป็นไวยาวัจกรวัดได้ฮะ
รู้จักท่านตอนไหนหรือว่าท่านไว้เนื้อเชื่อใจตอนไหนฮะ
ก็ ประธานเขต สัมพันธวงศ์เนี่ยนะครับ
รู้จักกับเจ้าวาดตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มตั้งแต่อายุยี่สิบหกนะครับ

ก็มีปัญหาเล่าเรื่องทั้งหมดนะครับ ไอ้ไอ้อ่า

ประธานองค์กรที่คุณเปรมวิทย์อยู่กันเนี่ยใช่ไหม
ท่านก็เป็นอุปถากหลวงพ่อ เจ้าวาดมหาพุทธารามมาโดยตลอดครับ อ่าชื่อ
ชื่ออะไรฮะประธานเขตสัมพันธวงศ์ชื่อคุณอะไรฮะ

มงคลวรวานิสครับอ่า
เป็นชายชุดดำไปอยู่ในพื้นที่วัดเต็มไปหมดเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาอยู่ฮะมามารักษาความปลอดภัยเรื่องไหน

จริงนะครับที่ว่ามีจำนวนเป็นยี่สิบใส่ข่าวไม่มีแน่นอนครับ
เป็นแค่เราเป็นยามเป็นรอปภให้แค่นั้นตอนกลาง
กลางวันมีสองคนตอนกลางคืนมีสี่คนบ้าง
แล้วก็อาจจะมาช่วยกันประมาณหกคน
ดูแลความปลอดภัยความที่ว่าที่วัดมีพวกจรจัด
มีการพวกมีขโมยมีอะไรพวกนี้ก็
พอมาอยู่ก็เงียบไม่มี
ครับอ๋อเหรออ่าแล้วคือเมื่อก่อนวัดเขาก็อยู่กันได้
แล้วทำไมทำไมต้องมาดูแลความปลอดภัยอะไรช่วงนี้ฮะวัดอันตรายมากเลยฮะช่วงนี้
ไม่ใช่ครับมันมีเรื่องมาก่อนอยู่แล้วนะครับ

มีเรื่องที่ว่า เจ้าวาดอาพาธนะครับ มีการรายงานเท็จอ้างว่าท่านติดติด เตียงฟันฟันเฟืองเป็นอัลไซเมอร์ไม่สามารถปฏิบัติ
งานได้ก็พยายามที่จะแต่งตั้งรักษาเจ้าวาดขึ้นมาแทน
ก็ผมก็มาพบเจ้าวาดนะครับ แล้วก็ก็มีทั้งประธานเขตนะครับ แล้วก็มี โยมอุปถากนะครับ
เขาก็เล่าปัญหาในวัดให้รับทราบนะครับ โยมอุปถากหรือพระอุปถาก โยมครับ แล้วแล้วมีพระรูปอื่นอีกไหมฮะ
พระอุปถาก็มีพระสิทธิชัยพระหมู่ที่ผมเข้ามาก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเหมือนบุรุษพยาบาลให้กับ หลวงพ่อแค่นั้นเองไม่เคยมีอะไรที่กล่าวร้ายว่า
จะมายึดเยอะจะไม่มีแน่นอนครับ อ่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเริ่มเข้ามาอยู่กันมาดูแลความเรียบร้อยให้วัดตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ว่ามาโอ้โหมาแล้ววัดก็สงบเรียบร้อยไม่มีคนเล่ร่อนไม่มีใครมาก่อความวุ่นวายเนี่ย มาตั้งแต่ยี่สิบครับ ยี่สิบไหนฮะ
แล้วแล้วยังไงฮะทำไม ท่านทำไมถึงต้อง เห็นเขาบอกมีไปยกลำโพงเข้าไป
อยู่ดีเปิดไซเลนรบกวนเขา เกะกะเดิน อะไรไปเต็มไปหมด
ไม่มีครับไม่มีแต่คืออย่างนี้นะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับไม่ได้ทำอะไรโดยภารการนะครับ
อย่างยกลำโพงนี่ยกทำไมมีใครมาเก็บลำโพงมายกเข้าไปเนี่ย
เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในวัดเนี่ยนะครับ กล้องวงจรปิดมียี่สิบกว่าตัวเหลือใช้ได้ประมาณไม่ถึงสิบนะครับ
แล้วเข้าไปตรวจสอบมีการหักหัวกล้องลงมีการตัดสายเพื่อไม่ให้รู้ไม่เห็นความเคลื่อนไหวภายในวัด
ก็มีพระสงฆ์ประมาณสามถึงห้ารูปที่ อันนี้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อประพฤติในทางที่ไม่ดีนะครับ
แล้วเรา แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับผมไปไล่ดูป๊อกก็ไล่หักหัวกล้องขณะติดตั้งใหม่นะครับ
อ่าแล้วแล้วลำโพงอะลำโพงคนของคุณเปรมวิทย์เนี่ยมายกเข้าไป
โพงไม่ใช่ลำโพงครับคือลำโพงในวัดอะเครื่องขยายเสียงมีมานานแล้วไม่เคย
เครื่องขยายเสียงเนี่ย ไม่เคยใช้อะไรพระเขาบอกเขาเขาต้องใช้สวดมนต์เวลางานสำคัญของเขาต้องใช้
อันนั้นมีแต่แอมครับเพราะผมขออนุญาต เจ้าวาดได้สั่งให้พระมหาบุษบา
บอกให้ยืมเอาตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มีพระมหานพดลเนี่ย
ท่านบอกว่าไม่ต้องมาคืนแล้วมันมีเครื่องสำรองตรงนี้อีกหลายตัวครับ ก็ไปเอาแค่นั้นเองไม่มีอะไร
งานกลาง ครับ อ่าคือยกไปยกไปไว้ที่กุฏิอ่าแถวห้องเจ้าวาด อ่าคุณเปรมวิทย์
เอาไปทดลองเสียงไมค์กระจายเสียงในวัดนะครับบอกว่า

ตอนนี้หลวงพ่อนะครับเอาเสียงหลวงพ่อประกาศว่าได้แต่งตั้งไว้

หลวงพ่อจะจัดระเบียบก็ขอให้ปฏิบัติตามอย่างนี้ประกาศเสียงตามสายแค่นั้นเองครับ
ยืนยันว่าเข้ามาตามคำสั่งเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นมาเฟียไม่ได้มายึดวัดไม่ได้มา
ไม่เป็นมาเฟียครับผมก็ไม่ต่างมูลนิธิของท่านอนันตชัยหรอกครับ
ชาติศาสนากษัตริย์แต่การรับข่าวสารเนี่ยที่จริงผมอยากให้ท่านอนันตชัยหรือเจ้าคณะที่มาครั้งนั้น
น่าจะเข้ามาพบหลวงพ่อก่อนถามนี่จริงไหมจริงไหม
แล้วผมก็ไม่ทราบเพราะผมอยู่ข้างใน อยู่ก็ มีเสียง ตะโกนแล้วมาทุบประตูตั้งตั้งตึ้งตั้ง มันเหมือนพฤติกรรมที่ไม่ใช่พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาเลยนะครับ นี่คุณคุณเปรมวิทย์ อ่า แต่แต่ชาวบ้านเขา

ก็ไม่เคยเจอมีคนชุดดำอะไรมาเดินอะไรในวัดมันเหมือนวัดเป็นอะไรคืออันนี้มันไม่ใช่วัดแล้ว
มันไม่มีครับอันนั้นคือใส่ร้ายทั้งนั้นนะครับ
เอาใส่เสื้อชุดดำมีโปรลิสอะไรอยู่ข้างหลังนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับวันนั้นเนี่ยกลางวันเราจะมีชุดดำอยู่สองคน
เวลามีเครื่องแบบปฏิบัติของผมอยู่แล้วให้มาอยู่ที่หน้ากุฏิเพราะว่ามันมีปัญหาหลายเรื่องอยู่นะครับ
นั้นนะครับวันนั้นเนี่ยคือช่างคือลูกน้องผมเนี่ยที่มาทำกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาก็จะทำแล้วอยู่เขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็รีบดึงเสื้อมาใส่ให้รู้ว่าเป็นฝ่ายเดียวกันเท่านั้น
ถ้าว่าโอเคมาดูแลตั้งแต่ที่จริงมีแค่สองคนแค่นั้น
ไม่ใช่ไอ้แล้วไอ้คำว่าโปลิสไปเอามาจากไหนอะลูกน้องลูกน้องพี่ไปเอาคำว่าโปลิสมาจากไหนหลังเสื้อ
คือรูปแบบเปลี่ยนแบบปฏิบัติของเรามันมีชัดเจนแต่ เขา ก็ มี แบบปฏิบัติอย่าง นี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับคนนี้เนี่ยเขาช่วยงานมูลนิธิช่วยงานตำรวจหลายเรื่อง อ่าไม่เป็นไร
เอางี้เอางี้ผมคำถามสุดท้ายนะคุณเปรมวิทย์นะคุณเปรมวิทย์
ในเมื่อคุณเกรียงวิทย์บอกว่ามารู้ความผิดปกติเกิดขึ้นในวัดอ่า
มีคนก่อความวุ่นวายจะหาผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไมพอทราบเรื่องแล้ว
ไม่ไปดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเช่นไปแจ้งคณะสงฆ์ไปแจ้งตำรวจหรือ
แจ้งหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ แล้วทำไมถึงแบบเอาส่งคนมา
แล้วมากระจายอยู่ทั่ววัดบอกว่ามาอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส
มาอย่างนั้นมาอย่างนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่า
เฮ้ย ทำไมคุณไม่ไม่ไม่ไปตามขั้นตอนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ย
ปกป้องมาดูแลวัดอะทำไมมามาตั้งตัวแบบ
มาตั้งกลุ่มดูแลวัดกันเองอะเจ้าอาวาสเนี่ย ได้แต่งตั้งนะครับ
เป็นวัยยาวัชกรให้ดูแลทรัพย์สินให้จัดระเบียบ
ให้ดูแลรักษาความปลอดภัยผมก็เมื่อแต่งตั้งผมก็ถึงมานะครับ
ยืนยันว่าตัวเองถูกต้องว่ายังไงเถอะแต่งตั้งถูกต้องเป็นเป็นอย่างเป็นอย่างถูกต้อง
ก็ในในตัวเองผมก็ต้องว่าถูกต้อง แล้วณปัจจุบันยังอยู่ที่วัดกันอยู่ไหมฮะ
ไหนฮะณปัจจุบันยังอยู่ที่วัดกันอยู่ไหมครับ
คุณเปรมวิทย์แล้วก็ นี่แหละครับนั่งทำงาน ในวัดนี่แหละครับ อ้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเวลาผมน้อยหน่อยวันนี้
เอาเอาเป็นว่าได้ฟังจากคุณเปรมวิทย์แล้ว ให้ข้างอย่าฟังข้างเดียวนะครับ
นี่แหละฮะได้ได้ฟังสองข้างแล้วได้ฟังหนึ่งคุณเปรมวิทย์แล้ว
ยังทำงานอยู่ยังอยู่ในวัดยืนยันว่าอยู่อย่างถูกต้อง
ครับโอเคครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เวลาน้อยเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ ครับ
อะเดี๋ยวมาว่ากันว่าที่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยจะว่ายังไงพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ทนายอนันต์ชัยฮะทนายประยุทธ์ฮะ
ทางคุณเปรมวิทย์เขาบอกเขาเป็นวัยยาวัชกรอย่างถูกต้องตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่ในวัด
ตกลงยังไงฮะเรื่องการแต่งตั้งท่านเจ้าวาดก็ท่านก็บอกว่าท่านก็แต่งตั้งอย่างถูกต้อง
มีอำนาจครับคือท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับ
เรื่องกฎหมายสงฆ์แล้วก็กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นครับ
คือตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบแปดปีพุทธศักราชสองร้อยสามสิบหก
ระบุได้ชัดครับในข้อเจ็ดกับข้อแปดไอ้ข้อหกกับข้อเจ็ด ครับ
คนที่จะเป็นวัยยาวัชกรเนี่ยครับจะต้องมีคุณสมบัติตามอนุหนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบ
ในข้อหกนะฮะอนุหนึ่งถึงสิบก็คือจะคุณสมบัติต้องครบถ้วนนะครับ
ต้องเป็นคนที่มีเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นคนที่ไม่มีคดีอะไรต่างที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ
คือสรุปคืออย่างนี้แล้วก็การแต่งตั้งเนี่ยต้องดำเนินการตามข้อเจ็ดโดยเคร่งครัดครับ
ข้อเจ็ดเนี่ยสาระสำคัญก็คือว่ามันมีขั้นตอนของมันก็คือสมมุติว่า
วัดมหาพุทธารามจะตั้งวัยยาวัจกรนะครับเขาจะเจ้าวาดเนี่ยอาจจะเสนอคนสองคน
ที่ที่ท่านตั้งเนี่ยฮะเสนอให้คณะสงฆ์ของวัดมหาพุทธาราม
คณะสงฆ์ก็คือกลุ่มพระพระที่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาด
แล้วก็พระภิกษุไม่ต้องสามเณรพระภิกษุทั้งหมดในวัดครับ
มีการประชุมสงฆ์แต่บางวัดอาจจะรวมสำเนรไปด้วย
แล้วในที่ประชุมส่งดังกล่าวจะต้องมีมติเป็นเอกฉันนะครับ
เป็นเอกฉันว่าเห็นสมควรให้โยมคนนี้แหละทั้งสองคนเนี่ยเป็นวัยยาวัชกร
ทำไมต้องประชุมสงฆ์เนื่องจากเจตนารมณ์คณะสงฆ์เนี่ย
เขาต้องการที่จะให้พระเนรมีฉันธรรมติในการที่จะตั้งฆราวาสผู้นั้นนะครับ
ต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกับวัดเป็นคนที่ทำบุญกับวัด
เป็นคนที่ดูแล้วมีความไว้เนื้อเชื่อใจ
หรือท่านเจ้าวาดท่านท่านอาจจะทำแล้วหรือเปล่าขั้นตอนตรงนี้
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าว่าเราไปสอบถามที่ไหนอะไรยังไง
แล้วทุกคนปฏิเสธยังไงว่าท่านไม่ได้ทำนะครับ
คือแสดงว่าท่านเจ้าวาดท่านไม่ได้ ต่อต่อเลย
ไม่ได้ทำฮะขั้นตอนนี้ท่านไม่ได้ทำ
เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าในขั้นตอนการ ขอมติของที่ประชุมสงฆ์ไม่ได้ทำ
พอได้มติที่ประชุมส่งขั้นตอนที่สองครับ
จะต้องยื่นหนังสือเนี่ยนะครับจากท่านเจ้าวาด ครับ
มติสงฆ์ดังกล่าวเนี่ยไปที่สำนักงานเลขานุการเจ้าคณะแขวง
ก็คือเจ้าตำบลเจ้าคณะแขวงก็จะดำเนินการตามกฎมหาเทศสมาคมข้อ
โดยการนำเรียนเจ้าคณะเขตหรือเจ้าคณะอำเภอครับ
เจ้าคณะอำเภอต้องมีมติเห็นชอบ
ทีนี้เราจะทำยังไงต่อ ครับ ต่อเลยครับ
เรายืนยันว่าท่านท่านแต่งตั้งวัยยาวัชกรไม่ถูกต้อง ครับ ชอบก่อน หลังจาก
พอดีเลยเดี๋ยวจะหมดเวลา เราจะทำยังไงต่อฮะทีนี้ ได้ครับ

บอกจะให้ยื่นอธิกรสอบอธิกรคือยังไงฮะก็
ก็หลังจากที่ที่เราตรวจสอบทุกอย่างแล้วครับ

มีหนังสือตอบเราสามฉบับครับว่า
การดำเนินดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามกฎมหาเทศสมาคม

เพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ย
จะต้องดูว่าท่านมีเจตนาในการทำดังกล่าวหรือไม่
ถ้ามีเจตนาแล้วรู้รู้แล้วทำก็ผิด
ผิดละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ
ในวันที่เราเข้าไปวันที่ห้า

ก็มีการยื่นเสนอให้สอบอธิกรท่าน

ส่วนกฎหมายบ้านเมืองก็คือว่าท่านยอมรับว่าท่านตั้งโดยไม่ชอบ
ท่านก็ต้องผิดกฎหมายตามปวิอาญาหนึ่งห้าเจ็ดตามกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ด

เดี๋ยวเราจะคือตอนนี้เราเราโยนให้คณะ สงฆ์ก ทมยื่นไปแล้วครับยื่นเรื่องไปแล้วฮะ
วิธีแก้ก็คือว่าถ้าหากว่าเราจะเสนอให้พัก ให้พักก่อน
แล้วก็ให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา พักตำแหน่งเจ้าวาดแล้ว พักตำแหน่งเจ้าวาด
เสนอ ตั้งคณะทำงานขึ้นมาโดยเป็นผู้ช่วยอะไรเนี่ย
มาปฏิบัติหน้าที่แทนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะผลักดันคนกลุ่มนี้ออกไป

ก็ให้อยู่ เอ็น อาร์ โอ คุณอยู่ก็ผิดกฎหมายหมดแหละ

แต่ที่จริงผมเสนอให้ออกไปซะ

เพราะว่าสิ่งที่คุณทำคุณไปดู คุณไปดูกฎ

เอาละครับวันนี้หมดเวลาจริง

ยังไงผมว่าต้องตามกันต่อเรื่องนี้อีกหลายหลายวัดด้วย
ครับ คุณภาคภูมิครับขอนิดหนึ่งครับ ได้ครับ

ประเด็นนี้เนี่ยขอชี้แจงนิดนึงครับ
เนื่องจากคนที่มาร้องเนี่ยครับพระที่มาร้อง
เขาร้องว่าท่านชะลาภาพทุกผลภาพ

เนื่องจากว่าท่านเจ็บป่วยอาภาษณ์นะครับ

ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณครับ ยังไงตามกันต่อครับเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ตามต่อนะครับวันนี้หมดเวลาฮะพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับ
ภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง